เรื่องนี้ฟังพาดหัวข่าวคุณผู้ชมอาจจะงงว่ามันเกิดขึ้นได้เหรอ
เครื่องบินเกือบจะชนกับเรือ

เครื่องบินพลเรือนค่ะเขาบอกว่าบินโฉบลงมา
เกือบจะไปเฉียวเอากับเรือยอดที่มีนักท่องเที่ยวอยู่

ขึ้นขับลงเครื่องบินส่วนบุคคลนะครับ
อันนี้อยู่ตรงแถวเกาะคามครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สิบสองนะครับ
ลาประมาณสี่โมงเย็น เจอขับเครื่องบินครับ อันนี้เราเจอขับเครื่องบินภาคสองนะครับ ภาคสองเลย มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขับเครื่อง
บินผาดโผนครับ อยากรู้เหมือนกันครับเป็นลูกใคร
มาแล้วครับ จริงครับ

ตามในคลิปนี้คนที่ถ่ายคลิปเขาพูดว่าน่าจะเป็นเครื่องบินเอกชน
เครื่องบินพลเรือนไม่ใช่ของเจ้าหน้าที่นะคะ

เขาก็เลยกลัวว่าโอ้โหมันมีเรือย้อจอดอยู่เยอะ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวอยู่บนเรือ
ถ้าแบบลงมาต่ำกว่านี้อีกนิดเดียว
มันอาจจะโฉบเฉียวกันได้

นี่คือที่เกาะครามน้อยอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

ทีมข่าวของเราก็เลยถามคนถ่ายคลิปนะคะ
คุณเหน่งอายุสามสิบเจ็ดคุณเหน่งบอกว่า
จุดที่เกิดเหตุเป็นจุดจอดเรือยอดของนักท่องเที่ยว

เกือบจะแบบไปโฉบไปเฉียวเอากับเรือยอด

ก็เลยถ่ายเอาไว้เนี่ยรอบที่สองแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับคนขับเรือนะคะคนขับเครื่องบินนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้ทำไม
แต่ที่ถ่ายคลิปเพราะมองแล้วว่ามันอันตราย
ที่เขาถ่ายเอาไว้เขาถามแล้วค่ะ

ใครเป็นคนเอามาขับแบบนี้คะ

สอบถามไปยังหอบังคับการบิน
เพราะว่าเขาจะต้องรายงานการบินของเขาอยู่ตลอดเวลา

พี่บินโชว์เขาอาจจะสนุกแหละ

โศกนาฏกรรมโอ้โห มันอันตรายมากค่ะ